ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ใน อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะหลังหลังจากห่างหายไปสองสัปดาห์เต็มๆนะครับ
พอดีว่าต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าพอดีผม
หลังจากที่แซวกันมาตลอดว่ายังไม่ติดสักที
สุดท้ายก็ติดจนได้นะครับก็เลย
อี พี ที่สี่สิบเจ็ดก็สวัสดีอย่างเป็นทางการตะครับผม

อะ อี พี ที่หลังจากเราสี่สิบหกเป็นพี่โด

เราก็ยังวนเวียนอยู่ในการโชว์ซีอาร์

พี่บอยก็ไปเตรียมข้อมูลมาอย่างแน่นหนา ครับในช่วง
ในช่วงที่พี่ตะ พักร้อนไปโควิดหนึ่งสัปดาห์ ผมก็เตรียมสคริปต์ครับ ครับผม
เกี่ยวกับยูเวนตุสมาอย่าง แน่นปึ๊ก
ซึ่งจริงถ้าเกิดผมไม่ติดโควิดเนี่ย
สคริปต์อาจจะไม่ยาวขนาดนี้ ใช่ใช่ใช่เอ้ยนี่จริงอันนี้

ลามาบีบมากนักแล้วก็จนตอนนี้ผมทำสคริปต์เสร็จไป

เรียกว่าตลอดแทบจะตลอดการเลย
ครองแชมป์เยอะที่สุดแล้วก็ ในหลายปีเขาก็จะกลับมาเรื่อยแม้ว่า
สมมุติปีที่หนึ่งฟอร์มไม่ดีแต่ปีต่อมาเขาจะเริ่มกลับมา
เพราะว่าเขามีผู้เล่นที่
อันนั้นรุ่นใหม่อันนี้ผมเล่ารุ่นเก่าก่อน
ใช่แล้วก็การบริหารของยุคแปดสิบก็ค่อนข้างทำได้ดีมาก
แล้วก็กลับมาสุดยอดอีกครั้งหนึ่งหลังยุคปีสองพันสิบลงมา

ใช่เก้าสมัยซึ่งแบบไม่มีใครสู้ได้เลย
อันนี้ก็เป็นช่วงประมาณหลังสองพันหกก็จะหายไปนานมากเลยก่อนจะกลับมาก็คือแบบเป็นยุคหลังสองพันสิบกว่าแล้ว
โดนปรับโดนอะไรหลายอย่าง เละเทะตอนนั้น ใช่ ใช่
ถ้าพูดถึงยุคนั้นเป็นยุคที่พี่เนี่ยเริ่มดูฟุตบอลพอดี ก็จะเริ่มดู
แต่ความเป็นจริงถ้าเราย้อนกลับดูด้วยการเปิดวิกฤตก็ได้
สปอยได้เลยก็คือว่าปัจจัยภายนอกก่อนนะครับ

เปลี่ยนชื่อรายการเป็นชื่อเขาเลยก็คิดคิดว่าได้ นะครับ
แล้วก็อีกปัจจัยต่อมาก็คือเป็นปัจจัยภายนอกที่๒

อะครับ มากที่สุดแปลว่า
มีเสื้อประมาณสิบกว่าตัวสิบสี่ตัว
เต็มที่ก็โฟร์อย่างอินเตอร์มิลานปีแล้วมีมีโฟร์

คือเปลี่ยนนิดหน่อยก็นับ
ใช่คือเขาใส่เสื้อเยอะมาก
แล้วก็แบบบางเสื้อก็จะซ้ำกันแค่แบบเปลี่ยนนิดหน่อย

คือก็โอเค เออเรื่องของมึง

ก็สงสารแฟนบอลที่เขาเป็นเดนตายที่ต้องไล่เก็บ

ตอนนี้ผมกำลังไล่เก็บเสื้อบอลที่ผมไม่ได้เก็บมาหลายสิบปีเหมือนกัน
เพราะว่าคือสมัยก่อนผมคิดว่าผมจะไม่มีโอกาสได้ใส่เสื้อบอลเท่าไหร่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
โดย เจียวานี่ ตราปัตโตนี่ครับกุญซือที่คุมยูเวนตุสมาช่วงตั้งแต่ปี
หนึ่งเก้าเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกเลยเหรอ
จนถึงหนึ่งเก้าแปดหก เขาประกาศลาออกจากทีม

นะครับซึ่งก็คือไปทำงานให้กับอินเตอร์มิลานนั่นแหละนะครับ

เป็นโค้ดมีชื่อเลยล่ะคนนี้
ใช่แล้วตราปัตโตนี่เนี่ยถือว่าพายูเวนตุสคว้าสกูเดโต้ได้ถึงหกสมัยในช่วงสิบปีที่เขาคุมยูเวนตุสนะครับ
แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยตาปัตโตนี่ก็พายูตุสคว้าโคป้าอิตาเลียสองสมัย อืม
เป็นสโมสรแรกของยุโรปที่คว้าแชมป์ทุกรายการของยุโรป
มียูฟ่าครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดยูโรเปียนครับตอนนั้นชื่อยูโรเปียนครับยังไม่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
แล้วก็มียูโรเปียซูเปอร์คลับปีหนึ่งเก้าแปดสี่ครับ
จากนั้นตราปาโตนี่ก็ไปใช้เวลาอีกห้าปีที่เหลือกับการเป็นเจ้านายใหญ่ที่อินเตอร์มิลานก่อนที่เขา
ชุดเดิมของตาปาโตนี่ ต่างกันแค่ไม่มีตาปาโตนี่คุมทีมแค่นั้นเองนะครับ
เอรัชพี่ตั๊กก็น่ารู้จักดีก็เขาคือตำนานของลิเวอร์พูล นะครับ
เพราะว่าปลายทางของฤดูการนั้นจบลงที่นาโปรลี
แล้วสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือเมื่อจบฤดูการนั้นครับปีแปดเจ็ด
บุคคลสำคัญของวงการฟุตบอลอีกคนเลยแหละ
ในยุคกลางแปดสิบจนถึงต้นเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง
จริงไม่ถึงไม่ถึงต้นเก้าสิบเขาถึงแค่แปดสิบเจ็ดปลายเก้าเกือบจะเก้าสิบนะครับ
ต่อมาก็คือปัญหาเรื่องของภาษา

ทำให้การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมค่อนข้างลำบากนะครับ

แล้วก็ยิงระเบิดระเบิด นะครับ
จริงอาจจะเป็นเรื่องของความยากฟุตบอลด้วย อ่าใช่ใช่ใช่
เก้าสอง อ่า น่าจะประมาณนั้น

ฤดูการต่อมาครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าแปดแปดครับ
พอเมื่อจบรูปการณ์เนี่ยพวกเขาจบที่อันดับหก
นั่นจึงทำให้ฤดูกาลถัดมาก็คือเก้าแปด
เพราะว่าจบอันดับสี่ สองฤดูการติดกัน

จนประมาณช่วงต้นเก้าศูนย์เนี่ยเริ่มเปิดโอกาสให้ทีมรองแชมป์ไปเตะเป็นรอบคัดเลือก
คือถ้าไปดูเขาเรียกไปดูแชมป์เก่าพาสวินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือต้องบอกว่าเผื่อน้องที่เพิ่งดูบอลอย่างนี้

แล้วก็สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือในช่วงปิดฤดูการครับ
คนนี้เป็น playmaker คนสำคัญของทีมชาติเดนมาร์กนะครับ อืม
ก็ย้ายไปกับอยู่กับบาเซโรน่า
เล่นให้ทั้ง บาเซโลน่าแล้วก็เรอัลมาดริดด้วยนะ
เราลืมคนนี้ไปแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในยุคที่เราดูจริงจังเนาะ
ก็มันมันไม่ได้เรียกว่ายังไงดีมันไม่ได้

เพราะว่ากำลังเข้าสู่จุดที่ย่ำแย่แล้ว

โดยเป็นการซื้อตัวระดับที่เรียกว่ากระหึ่มโลก

ก่อนที่จะมาหยุดความพีคด้วยกันยิงข้ามคานในปี
ถัดจากนั้นอีก สองสาม ปี ใช่

ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นของชนวนความขัดแย้ง ครั้งสำคัญ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันทำอย่างนั้นไม่ได้

ถ้าลองไปหาฟุตเทจเก่าก็จะเห็นมีการประท้วง

อันนี้คือประท้วงด้านฟุตบอล
สมัยนั้นนะสมัยนี้ผมว่าเขาเริ่มจะเบาบางลงเบาลงแล้ว
เขามองว่าเป็นเรื่องของมันก็เกมกีฬา
มันไม่ถึงขั้นต้องแบบ ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
มันก็เริ่มโทนดาวน์ลงมาแล้ว นะครับ

นะครับ เขาไปเจอกับฟิโอเรนติน่า ในเกมนั้นเนี่ย ยูเวนตุสได้ลูกโทษนะ แต่บัจโจบอกไม่ยิง อืม
เปลี่ยนตัวออกอืมแล้วระหว่างที่บาโจ้กำลังเดิน
ไปที่ซุ้มมานั่งมีแฟนบอลฟิโอเรนติน่าเขาโยน
ผ้าพันคอลงมาอืมถ้าเป็นนักเตะคนอื่น
เขาอาจจะไม่เก็บแต่บาโจ้ความรักในฟิออร์ยังสูงเขาหยิบขึ้นมาแล้ว
ผ้าพันคอเลย ใช่ ใช่ คือเรื่องเนี้ยมันทำให้แฟนบอลยูเวนตุสจำนวนมาก โหดมาก
ไม่พอใจนะว่าแบบเฮ้ยคุณเป็นนักเตะของยูเวนตุส
ทำไมคุณถึงแบบยังจะอะไรกับความเป็นฟิโอเรนติน่าอีกหรือ นะครับจริงจริงอะ
ในช่วงของการเปิดตัว อ่าถ่ายรูปเปิดตัว
ขอให้บัตโจ้ถือผ้าพันคอของยูเอ็นตุส
เป็นท่าประจำอะบาโจ้ไม่ถือนะครับ ไม่ถือเลย ไม่ถือนะครับ
ไม่อะไรกับยูเอ็นตุสก็จริงก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะย้ายมาไง
แต่ว่าโอเคสิบสามล้านยูโรมัน มันหอมหวนช่วงนั้นในยุคนั้นนะ
สถิติโลกด้วยนะครับก็สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้
แต่ว่าความเป็นอัจฉริยะลูกหนังของบาโจ้มันก็คือการเข้ามาทดแทนอย่างสมบูรณ์แบบของมิเชลพลาตินี อ๋อ

แล้วก็ แม้ว่าจะมีบัตโจ้ก็จริงนะครับแต่ว่ายูเวนตุสก็ยังล้มเหลวอยู่ดี อืม
เพราะว่าการเลือกเทรนเนอร์ก็ยังเลือกได้ไม่ดีนักจนในปีปีหนึ่งก็คือประมาณช่วงปีเก้าสิบ
ทางยูเวนตุสไปลองของด้วยการดึงกุญซือที่ยังค่อนข้างมือใหม่มากๆยังไม่ค่อยถือว่าเคี่ยวกรำอะไรนักหนาเท่าไหร่

แล้วความเลวร้ายก็คือว่า
สิบเจ็ดปี ใช่ เราลืมคิดเรื่องนี้ใช่ใช่

มันทำให้ มันทำให้ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะไม่โอเค

การโละครั้งนี้มีข่าวลือว่า
เขาลงมาแทรกแซงสโมสร อย่างจริงจัง
ใช้คำว่าแทรกแซงเลย

คือต้องบอกอย่างนี้ครับตามปกติแล้วเนี่ย
คนที่เป็นประธานสโมสรไม่ควรที่จะลงมาจุ้นเรื่องฟุตบอล

ดูเหมือนว่าจะเป็นการแทรกแซงที่ถูกต้อง
ก็คือเอาคนเก่าคนใหม่ที่หายไปห้าปีกลับมา
คราวนี้เป็นเรื่องของนักเตะบ้างครับ
นายทวารที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีในช่วง
เก้าสิบ เพราะเขาเป็นมือหนึ่งทีมชาติอิตาลีในฟุตบอลโลกด้วย นะครับจากโรม่า
ก็คือจบที่สองที่สี่ที่สองก็คือได้ที่สองสองครั้งที่สี่ครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ สามคนที่เป็นแกนหลักนะครับโดยที่ตัวของฮุลลิตเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่จริงๆต้องบอกว่าเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งบนโลกนี้
ในในฉายาไทยจะเรียกงูเกงกองมั้งนะจะไม่ผิด
คือมาเป็นโค้ชพูดถึงเป็นโค้ชมาตลอดอยู่อยู่ อันนี้เวอร์ชันนักเตะ
จังหวะที่มึงเป็นนักเตะมึงก็ยังอยู่ในรายการของเรา จนได้ใช่ครับ

ใช่ไหมเห็นไหมเห็นมิลานยุคนี้ถามจริงว่าใครจะสู้ไหว

แก่งเขาเรียกว่าแก่งทั่วแผ่นยันมานั่งสำรอง ใช่
อืม ใช่ใช่ เออ นะครับ

คือมีการเสริมทัพที่ผมคิดว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีมาก
ก็ถ้าคิดไม่ออกเขาคือกองหน้าของเชลซียุค

จริงผมต้องบอกว่าจริงอะ
ซึ่งผมคิดว่าผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่า
คือนานทีเราจะได้เล่าแบบทีมเล็กหน่อย
ที่ได้คว้าแชมป์สกูเดโต้เนี่ยมันไม่ค่อยได้เห็น

ใช่ใช่เมื่อกี้หัวขาวคือที่หมายถึงคือ ลาวาเนลลี่
ก็ไปตบเอายูฟ่าครับมาได้

แต่เป็นเพราะว่าสามทหารเสือดัชเริ่มที่จะออกจากมิลานไป
เพราะว่าเขาอยากเล่นสวิปเปอร์ หรือตำแหน่งลิเบโร่แหละ
เขาอยากเล่นในตำแหน่งนี้เพราะว่าจริงเขาไม่ชอบเล่นในตำแหน่งที่แบบเป็น
เขาต้องการดูภาพรวมของทั้งสนามนี่คือสไตล์กุลิต
แล้วจริงอย่างคุณหลิตตอนที่ไปอยู่เชลซีอะ
เขาก็อยากเล่นสวีเปอร์มากแต่ว่าจริงต้องบอกว่าเซนส์ฟุตบอลของนักเตะเชลซีสมัยนั้น ไม่ถึง
มันก็เลยเล่นสวิปเปอร์ไม่ได้แต่ว่าเกรนฮอตเดอร์ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้จัดการทีมของเชลซีอะ
เขาก็เป็นยอดนักเตะมาก่อนเขาก็เลยเข้าใจสิ่งที่กุลิตอยากเล่น
ยังเลย ยังเลย ขนาดนี้เนาะ

ก่อน ก่อนหรือหลังวะ จริงเหรอเขาเคยอยู่อาร์เซนอลด้วยเหรอ?

เดี๋ยว search เพื่อความชัวร์ แต่ เออ

จำผิดจำผิดไม่ใช่อาเซนอนโทษครับ

ใช่ก็คือมาตอนปีเก้าสามนี่แหละ อืม
เป็นตัวสำรองหมายเลขต้นเลยที่จะถูกใช้งานนะครับ

ก็ทำให้ชื่อเสียงเริ่มโด่งดังมากขึ้น
จนกระทั่งครับใน หน้าร้อนของปีเก้าสี่เก้าห้าครับ
ยังไม่ถึงทีมชาติยังเป็นแบบกุญสืออายุสี่สิบกว่าเอง นะครับ
ทีมชาติโปรตูเกตมานะครับ
ยุคนั้นอันนี้ไม่รู้บอยรู้เปล่า
แล้วสี่สามสามเล่นไอ้สามข้างหน้ามันยืนกันยังไงวะ
แต่สี่สามสามต้องบอกนะทีนี้ยุคนั้นมันมันจะไม่ใช่สี่สามสามที่ไอ้แบ็คไอ้ปีกซ้ายปีกขวาไม่น่าใช่

หน้าสองแล้วมีเหมือนหน้าต่ำหนึ่งคน

น่าจะเป็นอย่างนั้นจะไม่ใช่สี่สามสามในยุคปัจจุบันที่ชอบใช้กัน
เพราะสี่สามสามปัจจุบันมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ อืม สี่สามสามคือสามข้างบนเนี่ยมันคือสาม สามกว้างอะสามแนวกว้างอะ เออสามสมัยก่อนคือสามในเขตโทษนะ เออ อื

แล้วก็ในซีซั่นนั้นมันก็มีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็คือว่า ในปี เก้าสามเก้าสี่ เนี่ย

มันไปเป็นช่วงเหตุการณ์ที่หลังจากเหตุการณ์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ของบา โจที่ยิงข้ามคาน ในนัดที่เจอบราซิล ใช่ อ่า ที่ อกหัก อืม
แล้วเป็นคนที่ทำให้ทีมไม่ได้แชมป์บอลโลกอะ เออมันมันเจ็บปวดอยู่แล้ว ใช่
ก็คือยิงไป ยิงแปดลูกแล้วก็แอสซิสไปเจ็ดจากการลงสนามสิบเจ็ดเกม
ก่อนที่บาโจ้จะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า
นะครับแล้วก็เป็นการที่เข้ามาทดแทนโดยสมบูรณ์ของอเลสซานโดเดลปีโร่นั่น

ใช่แล้วก็ในอีกไม่กี่เดือนต่อมาครับ

ว่าบาโจกับ เดลเปโรเคยเล่นทันกัน

ใช่แล้วบาโจ้เป็นอีกนักเตะคนหนึ่งที่แบบเล่นให้กับ ทีมใหญ่ในอิตาลีเยอะมาก อืม
จริงเขาเกือบได้ไปปามาถ้าอัลเชอร์ติไม่ปฏิเสธ

ใช่เพราะจริงช่วงปลายเขาก็เล่นให้กับอินเตอร์ด้วย

อันนี้ผมมีเรื่องเล่านิดนึงก็คือว่าจริงอันนี้เป็นฟุตเทจสมัยก่อนเลยผม
แฟนบอลยูเวนตุสในยุคนั้นยุคประมาณปีเก้าสี่เก้า
เขายังไม่มั่นใจในเดลเปโร่นะ
อันนี้ในฟุตเทจในยูทูปมีแบบ
มันประมาณว่าแฟนบอลยูตุสก็ยังไม่มั่นใจในเดลปิโร

อ่าแล้ว จะมาแทนคนอย่างบัตโจ้เหรออะไรอย่างเงี้ย

แต่ก็การเวลามันก็พิสูจน์ว่า อืม

แล้วเดลปิโลคือคนที่เข้ามาแทนบัตโจ้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ก่อนที่เดลปิโรจะค่อยเฉิดฉายมากขึ้นเรื่อยครับ

ส่วนดาวสันโวผมขอพูดถึงแล้วกันก็คือว่า
แวบเดียว อืม แป๊บเดียวช่วงที่แบบปลายชีพแล้ว

ใช่ใช่มาเหมือนเก็บตังค์อีกก้อนหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ในเวลานี้จบด้วยการเสมอหนึ่งหนึ่ง

ถ้าสังเกตดีเขาได้ชิงเข้าชิงสองปีติดก็แพ้
ก็มีทีมหนึ่งที่เข้าชิงหลายปีแล้วก็ไม่เคยได้
จริงมีหลายทีมนะลิเวอร์พูลก็ใช่แอตมาดริดก็ใช่ นะครับ
ซึ่งฤดูการนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องตลกของพระเจ้าแล้วกันครับ อืม

เพราะว่าสัญญาของบัตโจ้กำลังจะหมด
แล้วดูว่าน่าจะไม่ต่อ

แต่ก็กลายเป็นการส่งแชมป์ด้วยตัวของบัตโจ้
เหมือนส่งถ้วยแชมป์ไปให้ มิลานตอนนั้น

เขาก็เลยเริ่มมองหาครับนักเตะที่น่าจะใกล้หมดอายุของทีม
ก็เป็นนโยบายที่ปล่อยนักเตะนะครับก็คือ
คราวนี้แฟนบอลยุคเก้าสิบจะเริ่มเห็นแล้วว่า
ยุคนี้เพราะอะไรก็คือทางทีมอิตาลีมันเริ่มมองว่า
เตะพวกนี้เริ่มหมดอายุก็เริ่มขาย
นะครับเนี่ย มันเป็นช่วงที่
เรียกว่าแฟนบอลน่าจะเริ่มเห็นรอยต่อแล้วว่าทำไม
มันเกิดการอบพยพนักเตะอิตาลีจำนวนมาก
เพราะอะไรเนี่ยก็คือประมาณนี้แหละ

ยืดหยุ่นทั้งแผนการเล่นแล้วก็แผนการจัดการนักเตะภายในทีม
คือไม่ใช่วิธีการเดียวแล้วกับทุกคน
แต่แต่ละคนเนี่ยมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันไปนะครับ

แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยไอ้แผนสี่สามสามเนี่ย

ก็คือตรงกับที่เราเคยเล่าอีพียี่สิบเอ็ดว่า

มันก็คือมาลิงก์กับอีพีนี้นี่แหละ
มาเป็น กัปตันทีมชาติฝรั่งเศส
เดชองแต่ตอนนั้นน่าจะยังไม่ถึงเนอะ

เขาเขามาเป็นถ้าจำได้ก็ถ้าจำได้แน่คือเป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศส

แต่ว่าไอ้ตอนเนี้ย ที่เราพูดถึงเนี่ยนะ

เพียงแต่ว่าซีซั่นนั้นครับ
ศิษย์เก่าของค่ายมิลานครับ
ก็กลายมาเป็นหอกข้างแคร่กับยูเวนตุส

คนคนนั้นก็คงไม่ต้องบอกนะครับ
เขาคือ คาโล อันเชลติครับ

เพียงแต่ว่า ปามาของอัลเชอร์ติมันไปไม่สุด
เพราะแม้ว่าจะมีนักเตะที่เก่งมากอย่างเอ็น

ก็น่าเสียดายไป นะครับ
แต่ว่าความน่าเสียดายของปามาอาจจะไม่เท่ากับยูเวนตุส

ทีมที่เป็นแชมป์เก่าจะไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ อ่า
สุดท้ายก็คือพวกเขาป้องกันแชมป์ไม่ได้

เนี่ยมันมีดีเทลเล็กอยู่นะครับ

คือจำได้ว่าจริงจริงอะปีนั้นอะ
ทีมเต็งแชมป์มันมีสามทีม

คราวนี้มาถึงรุ่นการเก้าเจ็ดเก้าแปดครับ
มันมีข่าวลือว่าสองคนนี้ทะเลาะกัน

เมื่อขายไปพวกเขาก็เอากองหน้าคนใหม่เข้ามา

นักเตะแบบยุคนั้นคือทั้งหล่อทั้งดัง

เพราะว่าฤดูการที่เพิ่งจบไปเนี่ย

แล้วก็กลายเป็นคู่หูอันตรายอยู่พักนึง
จากนั้นครับในรุ่นการเก้าแปดเก้าเก้าครับ
โดยมุมมองทางฟุตบอลที่แตกต่างกันนะครับ
จะบอกรุนแรงก็ไม่ใช่จะบอกว่าจริงจังแล้วก็เต็มที่มากกว่านี้

เออ นั่นแหละครับ

สุดท้ายก็เปลี่ยนใจมันก็เริ่มมาจากที่จุดนี้นั่นเอง นะครับ

นะครับ นั่นเอง

ต้องใช้เวลาอีกสามฤดูการหลังจากนั้น
ซึ่งการซื้อตัวครั้งนั้นก็เกิดการซื้อตัวระดับโลก
ที่เราจะอื้ออึงกันในเวลานั้นก็คือ
เพราะสุดท้ายในช่วงปีสองพันสี่ครับ
ถูกเรื่องของการล็อกตัวผู้ตัดสิน
จนกระทั่งในปีสองพันหกพวกเขาก็ถูกริบแชมป์
ซึ่งเราก็เล่าไปแล้วใน episode ที่

ใช่ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ ที่เรียกว่า
ไล่มาตั้งแต่กลางปลายแปดสิบ จนถึง กลาง
ซึ่ง มันจะเข้มข้นอยู่ในช่วงแปดปี

เรียกไว้ว่า เงียบหาย
แล้วก็เป็นช่วงอย่างที่บอกครับมันจะเป็นช่วงที่

โอเคอาจจะไม่ได้ไม่ได้ยืนระยะได้ ใช่ใช่

ถ้าดูบอลในยุคเดียวกับผมเนี่ยก็จะได้ยินชื่อเหล่านี้
แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทีมที่อหังการขนาดนั้น
ก็เพิ่งจะกลับมาได้ยุคสองพันมาแล้วเนาะ
แต่ก็เหมือนที่เล่าไปก็คือกลับมาได้ไม่นาน

แต่ก็มันก็เป็นตราบาป

เหลือใครตอนเนี้ย เออ

แต่เขาเจ็บหนักเขาเจ็บหนักเขาเจ็บหนัก
อาจจะไม่ได้ไปบอลโลกด้วยซ้ำ

เริ่มจะไม่ต้องผ่าตัดอีกเยอะ

แต่ว่า สภาพทีมมันโดยรวมมันมีจุดที่แย่เหมือนกันนะ
แล้วก็ผมว่าจริงอย่างอเลกรี บางทีก็คิดเยอะ

คือ ผมไม่แน่ใจว่าแฟนยูตุสคิดเหมือนกันหรือเปล่า

ยูเวนตุสชอบเล่น ตอนได้ประตูนำหนึ่งศูนย์อะ
แล้วชอบเปลี่ยนเอาตัวตัวลุกออกแล้วเล่นเกมรับ

ทั้งที่เกมรับตัวเองก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้น
ยิ่งซีซั่นนี้ไม่มีแบบพวกไม่
ไม่มีเคียรินี่แล้วด้วย

ทำอะไรอะทำอะไรอะเออไม่เข้าใจเหมือนกัน

ใช่ใช่ใช่ เออนะครับก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกัน

ไหลแทบไหลน่าสงสาร นะครับ

ไม่รู้มันออกเสียงว่าไงนะ จริงๆมันคือซีบราแหละ

คือที่ผมถามไม่ใช่อะไรเพราะว่าไอ้

แต่ไม่มียูเวนตุสเป็นทีมชื่ออะไรไม่รู้

เออเออใช่ใช่นั่นแหละ แล้ว
แล้วเอาจริงตอนเราเล่นเกมตอนแรก

ก็เป็น เรื่องราวสิบปีที่หายไป

แต่ว่ามันพูดภาพรวมของ
เซเลอานะตอนนั้นอะ ว่าแบบ

ขับเคลื่อนหลาย ๆ อย่าง ในในยุคนั้นใช่ ใช่

มีส่งผลกระทบซ้ายกระทบขวา

มีซีดานด้วยมีอัลเชลติ คอนเต้ มีคอนเต้

ไปเติมเต็มความ

หรืออาจจะสงสัยในแง่มุมที่เราพูดไป

ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะแล้วกัน

แต่ว่าเราเลื่อนไปสองสัปดาห์ อ่าก็เลย
ก็เลยไม่เป็นไรก็ปล่อยไป

สี่สิบแปดจะเกี่ยวอะไรกับซื้อขายนักเตะ โอ้ยมันเกี่ยวอยู่แล้ว

ก็มาเดากันดูว่าจะเป็น
การพูดถึงใครอะไรยังไง

เนิร์ดข้อมูลน่าจะพอเดาได้
น่าจะแบบอินกับการตัวเลขซื้อขายหนัก

ติดตามเราได้เหมือนเดิมกลับมาแล้ว

แต่ก็อัดอยู่ที่ออฟฟิศนี่แหละ
อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อย

เรากลับมาแล้วเรากลับมาทำงานกันปกติ
ก็คงรันต่อไปก็คือทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง ช่วงเวลาอย่างนี้แหละดูฟังเราเสร็จปั๊บก็รอดูบอล นะช่วงนี้บอลก็กลับมาเตะกันแล้วนะครับใช่ครับ
ไปฟังหาฟังกันได้นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้สำหรับ
วันนี้ก็เวลาลากมายาวไกลอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับนะครับก็เจอกันอีกที
เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที